ปัญหาด้านหลังนี้ประทะเดือด

คือชาวบ้านเขาศรัทธาในอดีตเจ้าอาวาสใช่ไหม
แล้วเมื่อวานนี้นะฝ่ายปกครองเอง
ก็ต้องพาเจ้าอาวาสคนปัจจุบันเนี่ยกลับเข้าวัด

กาศหน่อยชาวบ้านตะโกนโหร้องอะไรกันบ้างคะ
นี่นายอำเภอต้องมาค่ะคุณผู้ชม โอ้โฮ
นายอำเภอมาถึงมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเป็นสิบนายเลยอะ
แล้วคุยกันอยู่มีสิ่งที่กั้นอยู่คือประตูรั้วแบบนี้
คุยกับชาวบ้านที่อยู่หลังประตูด้านในวัดบางคลานจะให้ขอเปิดทางนะ
เพราะว่าตอนนี้นะพระครูพิสุทธิวรากร
เจ้าอาวาสวัดบางคลานจะต้องกลับเข้ามาในวัดแล้ว
แต่ชาวบ้านไม่ยอมไงมารวมตัวกันตั้งแถวเลยหลังประตูทางเข้าวัด
ฝ่ายนายอำเภอเองก็พยายามจะเจรจา
ชาวบ้านโหร้องตะโกนออกมาไม่ยอมเปิดทางท่าเดียวเลยค่ะ
ทีนี้พอการเจรจาไม่เป็นผลมีการขอกำลังนะ
จากทางด้านในอำเภอโพทะเลแล้วฝ่ายปกครองแล้ว
ต้องไปขอกำลังเสริมจากทหารจากรถน้ำดับเพลิง
เตรียมความพร้อมคือกลัวไงว่ามันจะมีเหตุการณ์ชุลมุน
ก็เบื้องต้นมีการฉีดน้ำเข้าไปในพื้นที่วัดนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มีความโกลหนอะไรนี่จังหวะตอนที่รถน้ำฉีดน้ำเข้าไป
ทีนี้ทางนายอำเภอโพทะเลเนี่ยนายอำเภอสุเมธเมธารัตนาพิพัฒน์เนี่ย
แต่ว่าชาวบ้านที่เขาต่อต้านเขาไม่ยอมไงคะ

วันนี้เนี่ยแหละค่ะที่ต้องมีการเจรจา
ลองฟังในอำเภอโพทะเลค่ะ
สนิกชนมามาให้กำลังใจ
แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าวาดด้วย
แต่เมื่อมาแล้วก็ยังมาเจอสถานการณ์ปิดวัดอยู่เนาะ

นะครับเพราะว่าเรามาดี เราไม่ได้มาทำร้ายอะไรกัน
แต่ว่าที่มาส่วนใหญ่เป็นสานิกชนประมาณสองสามร้อยคนได้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งนักข่าวก็รายงานด้วยนะคะ
บอกว่าชาวบ้านบางส่วนขับรถแล้วก็ขนข้าวของ
ปักหลักอยู่ด้านในวัดด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่บางส่วนเขาก็ตามสถานการณ์กันค่ะ
ตามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
คาดว่าเดี๋ยวต้องรอดูท่าทีวันนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยจะเข้าวัดได้หรือเปล่านะคะ